ดูเรื่องของฟุตซอลกันบ้างนะครับก็ถูกจัดอยู่ในโถที่สองนะครับ
ในการจับสลากฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียซึ่งรายการนี้ก็จะเอาห้าทีมไปเล่น
ฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า
เอฟซี นะครับเตรียมจะจับสลากนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย
ในวันศุกร์ที่หกธันวาคมนี้นะครับโดยทีมชาติไทยถูกวางอยู่ในโถที่สอง
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมนะครับ
เพื่อคัดเลือกอันดับหนึ่งและสองของแต่ละกลุ่มเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
แล้วก็คัดเอาทีมชนะเข้าสี่ สี่ทีมนี้แน่นอนได้ไปฟุตซอลโลกนะครับ
ส่วนทีมที่ห้าเนี่ยนะครับก็จะเอาทีมที่แพ้ในรอบแปดทีมสุดท้าย
ก็จะคัดเหลืออีกหนึ่งทีมเป็นทีมเป็นทีมที่ห้าที่จะได้ไปเล่นในฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ก็สรุปโถทีมวางของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับโถแรกนะครับ
ก็จะมีเจ้าภาพเติร์กเมนิสถานนะครับอิหร่านญี่ปุ่น แล้วก็อุซเบกิสถานนะครับ
ส่วนโถที่สองเนี่ยนะครับ มีไทยเลบานอนเวียดนามแล้วก็บาเลนนะครับ
โถที่ สาม เป็นคีกิสถานทาจีกิสถานจีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ
ส่วนโถที่สี่เนี่ยซาอุดีอาราเบียอินโดนีเซียคูเวทแล้วก็โอมานนะครับ
สำหรับรายการนี้นะครับก็จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
ถึงวันที่สิบมีนาคมปีหน้าที่ประเทศเติร์กเมนิสถานนะครับ
โดยจะคัดเอาหนึ่งในห้าไปชิงแชมป์โลกที่ลิทูเนียนะครับทีมชาติไทยเนี่ย
ได้ไปมาต้องบอกว่า ห้า สมัยติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับฟุตซอลโลก